เปิดปากกับภาคภูมิ
มองว่าความจำเป็นเร่งด่วนอันนี้เองเนี่ย

ในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย
ที่จะให้ขบวนรถเชิงพาณิชย์ไปออกที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ย
อันนี้เราเห็นความสำคัญและความจำเป็นมากกว่า
แต่ส่วนกระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
การตามพรบจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยอาจจะได้คุณภาพที่ดีกว่านี้นะครับ

ทางท่านปลัดติดไว้ก่อน นะครับ แต่ว่า ป้ายมันใหญ่นะ ก็เดี๋ยวดูนะครับ ว่าว่า ไอ้ราคากับปริมาณงานเป็นยังไงนะครับเพราะมันเป็นป้ายแบบพิเศษ ตัวหนังสือใหญ่ๆอาจจะเห็น
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้คุยกันเรื่องป้ายชื่อของสถานีกลางบางซื่อกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้พอเป็นข่าวขึ้นมา มีคำถามจากคนทั้งประเทศ ว่า แพง
ไปไหมหรือว่าเหมาะสมแล้วหรืออะไรอย่างไรทำความเข้าใจ
ตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องการเปลี่ยนชื่อของสถานีกลางบางซื่อ
เป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไม่มีใครติดใจตรงนี้นะฮะเปลี่ยน
ได้จะทำแบบไหนอะไรยังไงก็ได้แต่พอเป็นข่าวออกมาว่าราคา
ของการจ้างทำป้ายชื่อใหม่เนี่ย จากสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานี
กลางกรุงเทพอภิวัตร มูลค่าราคาในการจ้างมาทำกันเนี่ย สามสิบสามล้าน
บาทมันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะตกลงแล้ว มันแพงไปหรือเปล่า
หรือวิธีการจัดหาบริษัทมาสร้างตรงนี้นะครับ คือทางทางบริษัท
ที่เขาได้งานไปอันนี้ก็เราก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องการได้งาน
มามีต้นทุนมีกำไรอันนี้เป็นปกติโดยทั่วไปแต่ทางรอฟท ที่ใช้วิธีการ จัดจ้าง
ได้บริษัทมาเนี่ยทางสหภาพแรงงานเองเขาก็ติดใจเมื่อวานก็ไปยื่นหนังสือ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญสองท่านในรายการนะครับ
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ ท่านแรกคือ ท่านประพัฒน์จงสงวนนะครับ

สถานีกลางบางซื่อนะฮะ
นี่เป็นสถานีรถไฟแห่งใหม่ของไทย

เราสร้างเสร็จความจริงเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แล้วครับ เสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะคุณ ช่วงเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เปิดใช้เป็นทางการเนี่ยวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นข่าวตอนนี้ขึ้นมาก็คือ เปลี่ยนป้าย เปลี่ยนชื่อ นะฮะซึ่งตรงตรงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนป้าย ผมว่าไม่ได้ไม่ได้มีใครติดใจเลยตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นแต่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือ เปลี่ยนป้ายครับ ครับผม ครับ นั่นไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่ ครับผมครับ

ข้อมูลนะครับในเว็บไซต์ของการรถไฟ ก็ปรากฏว่ามีการออกคำสั่งในเรื่องของการ ทำการจ้างนะครับโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับซึ่งนี่ก็ตั้งความสงสัยว่าในเรื่องของการเปลี่ยนป้ายชื่อเนี่ยซึ่งได้รับพระราชทานตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมานะครับทีนี้ในเหตุที่จะต้องใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยเท่าที่ทราบในเรื่องของการกฎหมายการครับ จัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็ต้องมีการในกระบวนการในการประกาศเชิญชวนหรือการคัดเลือกนะครับจนวิธีสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของเฉพาะ
หมายความว่าน่าจะสื่อถึงการที่แบบสามารถที่จะไปชี้เอาใครก็ได้นะฮะ
มันเป็นอย่างนั้นซึ่งในทางปฏิบัติรู้สึกที่เขาทำก็คล้ายอย่างนั้นนะฮะ
ว่าจะชี้ว่าใครก็ได้ตรงนี้มันมีคำถามว่า
ผมเชื่อนะครับว่าการออกกฎหมายหรือการออกระเบียบข้อบังคับทั้งหลายของทางหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับ
เขาไม่ออกอะไรที่เป็นปลายเปิดแบบนั้นน่าจะต้องมีกระบวนการอะไรบางอย่าง
เอกสารไหมครับว่าเขาตอบมาเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าดูตามเอกสารที่มีการเผยแพร่ออกมาทางฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับไอ้ที่เผยแพร่มาเนี่ย
ผมว่ามันไม่เพียงพอที่จะบอกได้นะครับว่า

เสนอราคาที่ที่ถูกต้องได้

งานสถาปัตยกรรมเนี่ย มันคืออะไรครับ

คนที่จะเสนอราคาเนี่ยเขาต้องรู้นะครับเขาต้องทำอะไร

อะไรที่ที่อย่างที่นะครับ
คือเพราะเอิญนะฮะเรื่องนี้เนี่ยจริงแล้ว

ระดับสูงเนี่ยควรต้องเป็นผู้ชี้แจงเอง

เป็นข่าวแล้วก็ปล่อยออกไปเนี่ยนะครับ

นะบางทีเขียนมาแล้วเนี่ยยิ่งพอยิ่งอ่านยิ่ง

ไหนกันแน่แล้วมันใช้อะไรกันแล้วมันทำกันยังไง
เนี่ยครับผมมองว่านี่คือข้อเสียนะครับ

ถ้าถามผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารมา

เรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเลยถ้ามีการนะฮะ

ตั้งโต๊ะชี้แจงแล้วก็ให้เอกสารให้
เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยมาเปิดเผยให้สื่อ

มันเป็นอย่างนี้นะมีขั้นตอนแบบอย่างนี้เพราะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างที่เมื่อกี้ทาง
พูดเนี่ยนะครับมันมีประเด็นว่า เรื่องของ
ยานะครับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันยาแล้วเนี่ย ใช่ครับ ผมแล้ว ก็เขียนสั่งนะฮะบอกว่าด่วนที่สุดถ้า หกหกห้าใช่ไหม หกห้า
จำไม่ผิดเขียนว่าด่วนที่สุดนะฮะ คำถามว่าถ้าบอกด่วนที่สุดนะครับ

เสร็จนะฮะตอนสมัยผมเป็นนะฮะผมเป็นเนี่ยไอ้คำว่าด่วนที่สุดเนี่ย
มันต้องสามวันเจ็ดวันรู้เรื่องนะฮะ

แล้วพอมาถึงธันวาบอกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก
ในขณะที่ไอ้สองสามเดือนก่อนหน้านี้เนี่ย

ดำเนินการอะไรเลยเหรอ นะฮะมัน

เขาเริ่มมีการที่จะจัดหาบริษัท

มีการดำเนินการในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการโทษ
ในส่วนของประมาณเดือนตุลาคมมีการตั้งคณะกรรมการ
เพื่อที่จะ ทำเรื่องในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้าง
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำป้ายสถานีกลางบางซื่อนะครับ

ได้มีการตั้งคณะกรรมการนะครับ

แล้วก็พอต่อมาประมาณวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ย
มีการเสนอขออนุมัติในการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ
โดยอ้างเหตุผลในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วน

แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือการที่จะมีการเปิดเดินรถนะครับ
ในส่วนของที่จะย้ายขบวนรถ ด่วนพิเศษรถเร็วรถต่างเนี่ย
มาที่สถานีกลางบางซื่อในวันที่ สิบเก้า มกราคม นะครับครับ

พอหลังจากนั้นเลยเนี่ยด้วยเนื้อหาสาระในเรื่องของการประกาศเนี่ย
กำหนดไว้ว่าบริษัทที่จะมาดำเนินการในการดำเนินการรับจ้างเองเนี่ย
การกำหนดตามสเปคที่กำหนดไว้คือว่าจะต้องมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลเฉพาะที่กำหนดไว้ในสัญญาในการ
สัญญาจ้างในการก่อสร้างสถานีรถไฟสายสีแดงนะครับ
สัญญาที่หนึ่งช่วงบางซื่อรังสิตเองเนี่ย
แล้วก็มีความจำเป็นในการอ้างว่าเนื่องจากว่าจะต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
ก็เลยใช้บริษัทยูนิคเนี่ยที่เป็นผู้ได้รับเลือกเองเนี่ยในการเป็นผู้รับจ้างนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ทราบว่าวันที่ ยี่สิบแปด ก็เลยมีการประกาศผู้ที่ได้รับ ยี่สิบแปด ธันวาคมเนี่ย
ผู้ได้รับในการจ้างจัดทำป้ายสถานีกลางบางซื่อ
พอมีการประกาศอะไรกันออกไปแล้วเห็นราคากันสามสิบสามล้านมันก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็มีคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะมันแพงเกินไปหรือเปล่า
คือทางบริษัทยูนิคเองเนี่ยอันนี้ก็ต้องเข้าใจเขาในมุมของบริษัทเอกชนใช่ไหม
เขาเป็นผู้รับจ้างเขาได้งานเขาก็บวกลบต้นทุนกำไรอะไรของเขา
แต่คำถามที่ทางสหภาพติดใจก็คือหนึ่ง กระบวนการกระบวนการในการที่จะจ้างบริษัทเนี่ยแล้วราคากลางที่คุณตั้งไว้สามสิบสี่ล้านนะ

เทียบแบบไหนราคาจริงของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเท่าไหร่อย่างไร
ซึ่งก็ละเอียดพอสมควร จะบอกเอาไว้เรื่องของขนาดตัวอักษรความยาวมีกี่ตัวกี่ตัวน้ำหนักเท่าไหร่ ครับ
ต้องก่อสร้างขึ้นไปแบบไหนเจาะปูนเจาะกระจกอะไรยังไง
ทางผู้บริหาร ทางรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ย บอกให้ไปตรวจสอบให้ประหลัดไปตรวจสอบ
ให้มีผลภายในเจ็ดวันสั่งไปเมื่อสองมกราคมนะฮะ
ทีนี้คำถามมีอยู่สองส่วนเมื่อสักครู่คุยกันเรื่องกระบวนการได้มาซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างนะฮะ
และราคามันแพงไปไหม ผมขอพักครู่เดียว ผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ ครับ
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองพูดคุยกันนะครับหรือท่านที่มีความรู้เรื่องการสร้างป้ายใหญ่ๆแบบนี้นะ
ความจริงแล้วราคาเนี่ยมันควรจะแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาให้ดูสเปคด้วย
ใช้ตัวอักษรกี่ตัวสเปคแต่ละตัวแบบไหนอะไรยังไงอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ครับคุยกันต่อนะฮะเรื่องของป้ายของสถานีกลางบางซื่อนะครับ
เรื่องของราคาสามสิบสามล้านต้องยอมรับมีมีหย่อนแสนแสนหน่อยๆด้วย นะฮะ แสนแปดหมื่นกว่าบาท
ใครได้ยินก็คงตกใจโดยเฉพาะกับคำว่าทำป้ายชื่อ ใช่ไหมฮะ
ได้ชี้แจงเอาไว้ก็ละเอียดพอสมควรนะแน่นอนว่าหนึ่งก็คือ
ชี้แจงว่างบประมาณที่ใช้สามสิบสามล้านในการเปลี่ยนป้ายชื่อ
จากสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
พร้อมกับตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย
ก็ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเคร่งครัดการกำหนดราคาอะไรต่างนานา
แล้วก็ระบุถึงขั้นตอนวิธีการต่างเหตุผลต่าง
ที่ต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเนื่องจากมีความจำเป็นเร่งด่วน
ต้องรีบดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุด มีแหล่งข่าวบอกว่า
ไปสืบราคาจากบริษัททำป้ายสามบริษัท แล้วก็เชิญบริษัท ที่ได้งานเนี่ย
เจรจาต่อรองเพราะเป็นผู้รับเหมา ที่ดำเนินการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่ออยู่แล้ว
จะได้ทำให้เกิดความคล่องตัวในการดำเนินการนะฮะ
ส่วนเรื่องสเปค นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เป็นอย่างนี้นะฮะ
แต่จะมีตราสัญลักษณ์ด้วยนะอันนี้เป็นแค่ชื่อนะครับ
เรื่องสเปคเนี่ยงานงานก่อสร้างเนี่ยเขาแบ่งงบประมาณสามสิบสามล้านหนึ่งแสน หกหมื่นกว่าบาทเนี่ย
เป็นสามส่วนหนึ่งคืองานโครงสร้างวิศวกรรม สองงานผลิตป้ายใหม่
งานในช่วงรับประกันอีกสามร้อยหกสิบห้าวันหรือสิบสองเดือน
ส่วนตัวอักษรนะครับ พอเป็นชื่อใหม่เนี่ย
จะมีภาษาไทยเนี่ยนะฮะ ที่มีความยาว สูงเนี่ยสามเมตร
กว้าง สองจุดหก เมตรหนาสี่สิบเซนติเมตรยาวรวมทั้งหมดทุกตัวอักษรหกสิบเมตรเนี่ย
อักษรทั้งหมดภาษาไทยยี่สิบสี่ตัว ภาษาอังกฤษสามสิบเอ็ดตัว
ตราสัญลักษณ์ของรพทอีกหนึ่ง แต่เขามีสองฝั่ง ใช่ครับ
เท่ากับว่าต้องคูณสอง อ่า แล้ว สองฮะสองตัว คูณสองหมดนะฮะครับ
ตาสัญลักษณ์นี่สูงเจ็ดเมตรนะฮะที่เหลือก็เป็นเรื่อง
การตอก การยึด กระจกการเจาะอะไรก็พรุ่งนี้ก็ว่ากันไป
เมื่อกี้คุยกันเนี่ยคือผมไล่ท่านผู้ชมฟังเนี่ยเดี๋ยวจะได้ โป้งทาง
คุณประพัฒน์กับคุณสลาวุธเลย คุณประพัฒน์บอกเอาจริงๆแล้วเนี่ย
เรื่องราคาแทบไม่น่าติดใจด้วยซ้ำ ใช่ฮะราคาผมผมผมไม่ติดใจเรื่องราคา
ผมผมอย่างที่เรียนฮะที่ผมเรียนคุณภาคภูมิเนี่ยเรื่องนี้นะครับ ถ้าถามผมนะมันไม่ควรจะเป็นเรื่อง
ไม่ควรจะเป็นประเด็นด้วยซ้ำไปถ้านะฮะถ้าการรถไฟนะครับ แสดงความจริงใจสักนิดหนึ่งนะครับหรือว่า
แก้ปัญหาที่มันตรงประเด็นนะครับคือว่าสังคมมีข้อสงสัยใช่ไหมครับ
จัดการแถลงข่าวเอาเอกสารทั้งหมดเอาคนที่เกี่ยวข้องเอาประธานกรรมการนะครับ
ดีที่สุดนะครับประธานกรรมการที่เป็นคนดำเนินการเนี่ย
เอามานั่งชี้แจงกับสื่อว่าเนี่ยที่ทำไปแล้วสื่อถาม
ไอ้การชี้แจงด้วยทางผ่านทางสื่อออนไลน์เนี่ยนะฮะโดยฝ่าย
ซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะคือประชาสัมพันธ์เนี่ย
มัน มันตอบคำถามก็ไม่ได้นะฮะอันแรกนะครับ
และที่เขียนเนี่ยนะครับผมเรียนตรงถ้าเป็นคนทั่วไปอ่านเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่ว่าทำให้เกิดความชัดเจนนะฮะมันยิ่งเกิดคำถาม
ผมเองผมก็ต้องนั่งอ่านสองสามรอบ ใช่ไหมฮะ สร้างความสงสัยเพิ่มขึ้นอีก
อย่างวัสดุอุปกรณ์บอกตัวอักษรวัสดุอะคลิลิกสีขาวนม
ยกขอบซ่อนไฟแสงสว่างไว้ด้านหลังป้ายด้วยอย่างเงี้ย คือ
คือเมื่อกี้คุยกันเนี่ยคุณประพัทธ์บอกความจริงแล้วเนี่ย
บริษัทที่ได้งานสามสิบสามล้านเขาอาจจะไม่คุ้มด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะเรื่องของการรับประกันอีกปีนึง ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะเอาไปมาไหนบอก
กลายเป็นบอกว่าสามสิบสามล้านดูดูแล้วไม่ไม่ติดใจมา
คือถ้าดูเนื้องานที่ผมเรียนครับว่าคือถ้าดูตามเนื้องานนะครับ
ดูตามเนื้องานดูวิธีการติดตั้งเนี่ยนะฮะราคามันก็น่าจะถึงขนาดนั้นได้นะครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันอยู่ที่ว่าไอ้ที่คุณกำหนดในสเปคเนี่ยนะครับ
วัสดุเนี่ยที่ใช้เนี่ยนะครับมันมีความคงทนแข็งแรงแค่ไหน
อย่าลืมว่าอะคริลิกเนี่ยก็มีข้อเสียอะคริลิกเนี่ยถ้าเจอความร้อนบ่อยๆเนี่ยนะครับ
หรือความร้อนจัดๆเนี่ยมันจะเกิดการแตกแรงงาถูกไหมฮะ
แล้วพอแตกรายงานสักพักก็จะแตกแล้วพอแตกแล้วนะครับต้องซ่อม
ตอนซ่อมนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ตรงนี้คุณคิดหรือเปล่านะฮะ
และตรงนี้นะครับอย่างที่เรียนนะครับว่ามันต้องคิดถึงระยะยาวด้วยว่า
วัสดุที่คุณกำหนดเนี่ยมันต้องกำหนดวัสดุที่มันคงทนพอสมควร
ให้มันมีอายุการใช้งานที่นานพอสมควรที่จะคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะ
นั่นคือหลักการเลยนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ
ตอบอะไรตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะอะไรครับเพราะเราไม่เห็นอะไรสักอย่าง
แล้วเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของข้อมูลที่ได้มา
อย่างทางประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาพยายามจะชี้แจงให้ฟังดูแล้วมัน
มันเรียบหมายความไม่มีอะไรนะฮะ
แต่พออ่านไปแล้วมันจะเกิดข้อสงสัยอย่างผมยกตัวอย่างนะครับง่ายๆเลยอย่าง
เรื่องของไอ้เนี่ยฮะไอ้เรื่องเงินเผื่อเหลือเผื่อขาด
เดิมเนี่ยครับมันบอกว่า เผื่อจ่าย เขาเรียกเงินเผื่อจ่ายใช่ไหม
ล้านหกแสนบาท นะครับเปิดเรื่องประกาศนะครับเนี่ยหนึ่งล้านหกแสนบาทเนี่ย
เดิมเนี่ยครับเขาบอกว่ามันเป็นเงินต่างหากไม่เกี่ยวกับสามสิบสามล้าน
แต่พอมาดูในใบเอกสารของทางที่เขาชี้แจงมาเนี่ย
มันบอกไปรวมอยู่ด้วยกันแล้วถ้าตรงนี้ประหยัดก็คือหายไปอีกหนึ่งหนึ่งล้านกว่าบาท
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นอะไรที่ผมเรียนว่าพอยิ่งอ่านแล้วเนี่ยมันจะยิ่งเกิดความสับสน

เราให้ดูเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ย

อยู่กับรถไฟนะครับก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าผมก็รักรถไฟนะครับ
และผมไม่ชอบที่จะได้ยินคนบอกว่าการรถไฟเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อย่าลืมนะครับการรถไฟเนี่ยผมเรียนนะครับว่าการรถไฟเนี่ยเป็นองค์กรนะครับ

ถ้ารถไฟทำอะไรไม่ดีนะครับ คุณต้องตำหนิคนที่รับผิดชอบองค์กรครับ ไม่ใช่ตำหนิการรถไฟ นะฮะ
เพราะว่านั่นคือผู้แทนของนิติบุคคลตามกฎหมายนะฮะตามกฎหมายและตามสัญญาจ้าง
นะครับพนักงานที่พูดการรถไฟเนี่ยมันกระเทือนทุกๆคนที่ทำงานหรือเคยทำงานในวงการรถไฟ
ซึ่งมันไม่เป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอจริง
เราพูดนะครับก็บอกไปเลยครับว่าเนี่ยเรื่องนี้นะครับท่านผู้ว่าควรจะต้องอย่างนี้นะครับท่านดูแลการรถไฟ
ท่านควรต้องมีการจัดการให้มีการชี้แจงหรือว่ามีการแถลงหรือว่ามีการเอาเอกสารให้สื่อดูว่ามันไม่มีอะไรที่ปิดบัง
กระบวนการมันไม่มีคู่เทียบไม่มีรายละเอียดมาว่าเปรียบเทียบว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย อืม
ก็กลายเป็นการตั้งข้อสงสัยว่ามันแพงไปไหมนะครับแต่ทีนี้เองในส่วนนี้เองทางสาภาพเองเนี่ย
อย่างที่บอกว่ามีเจตนารมณ์ในเรื่องของให้ความร่วมมือและการสร้างประสิทธิภาพในองค์กรและรักษาผลประโยชน์ขององค์กรเนี่ย ครับ
ก็เลยต้องเสนอความต้องการไปที่การรถไฟว่าอยากให้การรถไฟเนี่ยออกมาชี้แจงในกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นเองเนี่ย
ซึ่งบอกว่าถ้ากระบวนการทั้งหมดมาชี้แจงแล้วมีการสอบถามสื่อสอบถามไปข้อสงสัยต่างๆเนี่ย
มันก็สามารถจะให้ได้ความกระจ่างได้ที่สำคัญก็คือเป็นการแสดงความในส่วนถึงของหลักธรรมาภิบาลภายในองค์กรในเรื่องของการดำเนินการใช้งบประมาณของรัฐให้มีความคุ้มค่านะครับ
ซึ่งประเด็นนี้มองว่าราคาจะแพงหรือไม่แพงเนี่ยถ้ามีการชี้แจงอย่าง ตรงไปตรงมามีขั้นตอนเนี่ย
มันก็จะสามารถทำความเข้าใจได้นะครับ สิ่งสำคัญคืออยู่ที่กระบวนการที่การรถไฟอ้างว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนต้องใช้
วิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ย ควรที่จะมาออกมาชี้แจงความจำเป็นว่าเพราะอะไรนะครับ
เพื่อที่จะให้สังคมได้รับทราบข้อมูลนี้ทั้งหมดนะครับ คุณภาคภูมิผมขอเรียนเสริมทางทางทางคุณเบนนิดเดียว
ได้ครับได้ครับ คือคำว่าจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยครับนะฮะ
คำถามว่าไอ้การที่คุณจะ ยุติการเดินรถเข้าหัวลำโพงสำหรับขบวนรถทางไกลเนี่ยนะครับ
มันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนถึงขนาดจะต้องมีป้ายชื่ออันใหม่เลยเหรอครับ
คือคุณประพัทธ์หรือว่าทางสาภาพกำลังมองว่า พอจำเป็นเร่งด่วน
มันก็นำไปสู่การจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง แต่ถ้าเกิดใช้วิธีเริ่มจากการเปิดประมูลก่อน ใช่ครับ
ครับ ใช่ แล้วมีบริษัทยื่นเข้ามา ถ้ามียื่นเข้ามาก็มาเปรียบเทียบราคากัน
ถ้าไม่มีเลย มันก็จะไปสู่วิธีการนั้น ค่อยใช้วิธีเฉพาะเจาะจง ครับ ใช่ฮะ
คือคือคืออย่างที่เรียนครับผมว่าผมคิดว่าเราสองคนคิดเหมือนกันคือว่าถ้าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนจริงเนี่ยนะฮะ
มีความจำเป็นเร่งด่วนจริงเนี่ยนะฮะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นชื่อซึ่งพระราชทานมาเนี่ยครับ
ต้องติดตั้งโดยเร็วเนี่ยนะครับมันก็ควรจะต้องเสร็จตั้งแต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญานี้ถูกไหมฮะ
เรียนนะครับว่าหนังสือที่ผู้ว่าแทงสั่งการไปเนี่ยมันวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับ
มันมีเวลาตั้งกี่เดือนฮะถ้าคุณจะทำจริงจริงเนี่ยนะฮะ
มันทำไมจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันทุกอย่างมันมีพร้อมอยู่แล้วถูกไหมฮะ
คุณก็แค่ประกาศออกไป นะฮะแล้วประกาศก็ให้เวลาสามวันเจ็ดวันแล้วก็ว่ากันไปแล้วให้คนมาเสนอ
มันก็ทำได้ทำไมคุณไม่เลือกที่จะทำแล้วคุณก็มาจนกระทั่งมาเป็นปลายปีแล้วคุณก็เอาเหตุ
ซึ่งมันไม่ควรเป็นเหตุนะฮะนี่ผมเรียนครับไอ้การที่บอกว่าจะเลิกเดินรถเข้าไปหัวลำโพงเนี่ย
มันเป็นเหตุการณ์สำคัญระดับที่ว่าจะต้องแบบป้ายต้องพร้อมเลยเหรอฮะ ผมถามคุณกำลังทำความเดือดร้อนให้ประชาชนนะครับ
ถามว่าวันนี้เนี่ยตามที่ท่านรัฐมนตรีสั่งการไว้ครับท่านศักดิ์สยามสั่งการว่า จะทำแบบนั้นเนี่ย
คุณต้องมีมาตรการนะว่าประชาชนที่คุณเอามาปล่อยที่ บางซื่อเนี่ยนะครับ
เขาจะเดินทางต่อยังไงมีการเชื่อมต่อยังไงและเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่
อย่าลืมนะครับคนที่ใช้รถไฟที่มาทางไกลเนี่ยส่วนมากเป็นคนที่ยากจนนะครับ
ไม่ได้มีรายได้เยอะเพราะฉะนั้นการที่คุณเอาไปทิ้งไว้ที่นะฮะที่บางซื่อเนี่ยนะครับ
เขาต้องเดินทางยังไงครับขึ้นรถไฟฟ้าเหรอครับผมถามว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเช้าเช้าเนี่ย
ถ้ามีสัมภาระมาเนี่ยรถไฟฟ้าเขาไม่ให้ขึ้นนะฮะเพราะไปเกะกะคนอื่นเขา นะฮะ
และค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับจากวิ่งจากนะฮะนั่งจากนะฮะบางซื่อนะครับ
ไปที่หัวลำโพง ไปต่อที่ต่อ วันที่สิบเก้า สิบเก้าฮะ ใช่ครับผม เขาเขาจะเริ่มเขาจะหยุดหัวลำโพงที่จะถึงเนี้ยเหรอ มกราคม
เฉพาะ ขบวนยาวฮะ พวกพวกเนี่ยฮะพวกไอ้รถสายสั้นๆเนี่ยฮะสายชานเมืองก็จะเข้ามาเหมือนเดิม เฉพาะขบวนยาว เชิงพาณิชย์นะครับ
แต่ว่าก็เหลือน้อยลงเหลือน้อยมากนะฮะ
คุณจะปล่อยเข้าไปตามยัตถาคำจริงเหรอครับ?
เขาต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
คุณไม่เห็นใจพี่น้องประชาชนที่รายได้น้อยบ้างเลยเหรอครับ
นี่ครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันมันไม่ถูกนะครับ

ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นจริงเนี่ยกรุณาเตรียมเรื่องพวกนี้ให้พร้อม
ตอนแรกก็บอกว่าจะมีรถเมย์ใช่ไหมครับ
บอกจะมีรถเมย์วันนี้รถเมย์ก็เลิกไปแล้วไม่พูดแล้วนะฮะ
แล้วนี่กลายเป็นว่าให้ต่างคนต่างเอาตัวรอดเอาเองอย่างเงี้ยนะฮะ
ผมถามว่าแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปเดินทางตรงนั้นอีก

ถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนตอนช่วงเช้าหรือนะเพราะ
รถไฟจะมาช่วงเช้ามืดใช่ไหมครับ ครับ
เป็นช่วงที่รถติดมากมากเลยนะครับ
ถามว่าอีกกี่ชั่วโมงก็จะถึงหัวลำโพง

ถามว่าผู้บริหารการรถไฟเนี่ยพิจารณาบ้างหรือเปล่า

ท่านรัฐมนตรีท่านสั่งการบอกให้ไปดำเนินการเรื่องพวกนี้ให้เสร็จ นะก่อนที่จะทำวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่คืบหน้า ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมมาคุยต่อ แต่แต่ทีนี้ทางสหภาพคุณสราวุธเดี๋ยวผมจะกลับมาถามนะฮะคุณประภัสด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทั้งสอง ได้ครับ
ท่านได้อ่าน การชี้แจงรายละเอียดของทางรฟทผ่านทางเพจ

อย่างที่ผมอ่านคร่าวเมื่อสักครู่นี้ด้วย

ฟังได้ไหมฟังขึ้นไหมโอเคไหม

เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอครู่ครู่เดียว
พักครู่เดียวพักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ อ๋อใช่ครับ

ละเอียดที่จะต้องประกอบในรายละเอียดที่เขาบอกไว้ว่า

ประพัฒน์บอกเลยว่ามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อให้

ที่ชัดเจนมากกว่าเพราะว่าลักษณะของการออกประกาศออกประชาสัม

ของแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงอย่างที่บอกว่าไอ้
เรื่องงานด้านสถาปัตยกรรมรายละเอียดงานเป็นยังไง
เรื่องของการทำป้ายใหม่เนี่ยลักษณะของรายละเอียดกับป้ายเก่าเป็นยังไง
หรืออย่างน้อยเองเนี่ยก็บอกว่าเปรียบเทียบราคาว่า
ที่บริษัทยูนิคได้ทำป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเดิมเนี่ย
มีราคาต้นทุนอะไรยังไงเพื่อมาเปรียบเทียบกับป้ายใหม่
มันจะได้รู้ว่าราคาที่เหมาะสมจริงมันเป็นยังไง
ซึ่งทางสาภาพตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันมันถูกหรือแพงเพราะ
ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบมามีอะไรมาเทียบเคียงได้
ข้อมูลเชิงเทคนิคอะไรมันก็ไม่รู้ว่ามันยังไง
คุณประพันธ์แล้วฮะถ้าชี้แจงลักษณะ
คืออย่างที่เรียนครับว่าชี้แจงถ้าถามผมนะฮะ
ชี้แจงไม่ตรงประเด็นนะครับเพราะสิ่งที่ประชาชนข้องใจก็คือว่าราคา
ราคาและวิธีการได้มาของของตัวผู้รับเหมาไอ้ตรงนั้นมันสามารถชี้แจงได้ในระดับหนึ่ง
แต่ว่ามีคำถามไหมครับว่าโดยช่วงพออ้างอิงว่ามีการไปสืบราคานะครับ
ถามว่าแล้วไอ้สืบราคาเนี่ยคุณใช้อะไรเป็นตัวที่จะไปถามว่าราคาคุณจะเป็นเท่าไหร่
มันต้องมีรายละเอียดของงานที่จะทำถูกไหม สืบราคาก่อนจะได้ราคากลาง
ใช่ครับก่อนที่จะได้ราคากลางเนี่ยมันต้องมีเอกสารถูกไหมครับว่าคุณต้องการอะไร
ต้องการจะ อะไรที่คุณต้องการให้ก่อสร้างมันคืออะไร มันต้องมีไอ้นั่นก็ไม่ พูดถึงครับ
มันมีคำถามว่าแล้วคุณเอาราคาตรงนี้สามสิบสี่ล้านมาจากอะไร
นะฮะซึ่งจริงตัวนี้คุณสำคัญเลยว่าได้สามสี่ล้านคุณได้มาจากอะไร

นะฮะการที่เขาเสนอราคาเนี่ยมันเรื่องปกติอยู่แล้ว
บอกมาเลยบริษัทนี้บริษัทนี้เสนอราคาเท่านี้เท่านี้
บนฐานของงานที่เหมือนกันทั้งหมด
อันนี้เราไม่รู้เลยว่าวิธีการสอบราคาสอบแบบไหน

ผมบอกราคาไม่ได้หรอกฮะว่าราคาควรจะเป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนไปยื่นเรื่อง

คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์
รัฐธรรมนูญไทยนะครับ สวัสดีครับคุณศรีสุวรรณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ คุณศรีสุวรรณเรื่องป้ายชื่อของทางสถานีกลางบางซื่อ
พรุ่งนี้จะไปยื่นเรื่องทางสตงเหรอครับ ครับครับ เหตุผลวัตถุประสงค์คืออะไรยังไงฮะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อย ผมผมคิดว่าเป็นการดำเนินการที่ขัดต่อพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ปี หกสิบ นะครับ แล้วก็ขัดต่อระเบียบของกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้การจัดทำป้ายเนี่ยผม ครับ
คิดว่าใครเองบริษัทหรือผู้ประกอบการไหนเขาก็ทำได้อย่างนั้นแหละครับ แล้วมันไม่มีมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรที่จะต้องมาใช้วิธีการ ครับ
เฉพาะเจาะจง การใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยกฎหมายเขากำหนดไว้ชัดเจนว่าจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อ
นะครับอะไรบ้างเท่านั้นเองนะแต่ว่า
เงื่อนไขที่ทางรอฟทออกมาแถลงผ่านสื่อเมื่อวานผมว่า
มันไม่ได้เข้าเงื่อนไขตรงนี้เลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าเร็วเร็วนี้จะมีการเอ่อ
ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับก็เปิดก็เปิดไปสิ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะว่าสถานีกลางบางซื่อจริง
มันก็เปิดใช้งานมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาปีหกสี่
ได้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดมาตั้งนานแล้ว
นะครับไม่ใช่ไม่เพิ่งเปิดนะครับส่วนจะมาทำพิธีเปิด
มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเร่งรีบทำพิธีเปิดในช่วงเอ่อ
มกรากุมภานี้นะครับอาจจะไปเปิดโน่นกลางปีหลังจากการเลือกตั้ง
มีรัฐมนตรีคนใหม่หรือมีผู้ว่าคนใหม่เข้ามาทำ
ที่แทนก็ได้ มันก็ไม่ทำให้รอปท ล่มจมหรือ
ล้มละลายหรือเจ๊งไปซะเมื่อไหร่ใช่ไหมครับฉะนั้น
การเปิดโดยวิธีทั่วไป
เปิดให้มีการมาเสนอประมูลแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม
ว่ามันจะทำให้ได้ราคาที่ถูกลง

มากกว่านี้เพราะว่าราคาสามสิบสามล้านบาท

ในประเทศไทยนี่เคยทำที่มีมูลค่าแพงขนาดนี้ครับ
คุณคุณศรีสุวรรณมองว่าสามสิบสามล้านแพงไป

กับตัวอักษรกับสเปคต่างมีภาษาไทยภาษาอังกฤษมีตราสัญลักษณ์

สองฝั่งเนี่ยคุณคุณศรีสุวรรณได้เห็นสเปคแล้วใช่ไหมครับของของขนาดของตัวอักษรต่าง
ดูตามสเปคที่ท่านทางรบทเขาแถลงมันก็มันก็มีขนาดเท่านี้
บริษัททั่วไปเขาก็ทำได้ดังนั้นมันไม่ได้เลิศหรูอลังการวิเศษวิโสอะไรนักหนา
มันต้องขึ้นไปเป็นสูงตั้งแบบโอ้โหเจ็ดชั้นเก้าชั้นต้องไปเจาะกระจกเดิมต้องมีการ
ก็มีป้ายอาคารที่ไหนบ้างแล้วครับก็ทำบนพื้นดินเนี่ย
ป้ายส่วนใหญ่เขาก็ติดบนอาคารเอ่อ ที่ก่อสร้างสูงๆกันทั้งนั้นแหละ เอ่อ อ่าครับ อ่า
ผู้เชี่ยวชาญคนทำป้ายเนี่ยก็ทำได้หมดแล้วครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากลำบากอะไร
ก็เลยมองว่าสามสิบสามล้านถ้าถ้าเกิดเปิดประมูลตั้งแต่ต้นแล้วมีหลายๆบริษัทมาแข่งมาเทียบกันเนี่ย

ถูกต้องครับจริงจริงเรื่องนี้เนี่ยนะครับบริษัทที่รับจ้างไปเนี่ย
อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นของขวัญให้กับกระทรวงคมนาคมเป็นซีวิเนียนะครับ
ทำให้ฟรียังได้เลยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่ารับรับงานจากกระทรวงคมนาคมไป

อันนี้มุมมองคุณศรีสุวรรณนะครับ
เกี่ยวกับผมนะพี่ศรี ครับ
คุณศรีสุวรรณพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของการไปยื่นเรื่องกับสตง.
คือให้ตรวจสอบเรื่อง การวิธีการได้มาซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่นอกจากนั้นผมยังจะให้ตรวจสอบคณะกรรมการผู้กำหนดราคากลางด้วย

กรรมการชุดนี้ได้ไปสืบต่อหรือได้ไปกำหนด
เงื่อนไขหลักเกณฑ์อะไรที่มันมันเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่
หรือว่าท่านคิดเอาเองหรือยกเมฆกันเอาเองก็ไม่รู้
ในเชิงรายละเอียดเพราะว่าเราเป็นบุคคลนอกไม่สามารถจะไปล่วงรู้ในเรื่องเหล่านี้ได้ครับ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
บอกสั่งประหลัดกระทรวงคมนาคมไปแล้วตั้งแต่สองมกราคม
ให้ไปตรวจสอบไปดูเรื่องนี้หน่อยว่าเออมันถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไร
ให้มีผลออกมาภายในเจ็ดวันก็สักวันที่เก้าน่าจะออกมา

คนในหน่วยงานเดียวกันสังกัดเดียวกันมีผู้บังคับบัญชาคนเดียวกันเนี่ย
แต่งตั้งกันไปมันก็รูปหน้าปัจจมูกหยิกเล็บก็ติดเนื้อนะครับ
มันได้องค์กรภายนอกไปตรวจสอบครับมันถึงจะบริสุทธิ์หรือเที่ยงธรรมหรือไม่
อืม วิธีการที่ดีที่สุดของเรื่องนี้คุณศรีสุวรรณคิดว่ามันควรจะเป็นยังไงฮะ

อ่าครับยังไงเดี๋ยวถามความคืบหน้ากันต่อนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับยินดี ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
คุณศรีสุวรรณจัญญา ทางสหภาพ ครับ
คิดว่าที่คุณศรีสุวรรณพูดมาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรครับ
ก็อันนี้ตรงกันตรงที่เรื่องของกระบวนการได้มาซึ่งการจัดจ้างในเรื่องของการทำป้ายนะครับ
ว่ามีความจำเป็นอย่างไรอย่างที่บอกว่าต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
ทำไมไม่เลือกกระบวนการในการที่จะ ในเรื่องของประกาศเชิญชวนก่อน
หรือคัดเลือกก่อนสุดท้ายแล้วค่อยมาเฉพาะเจาะจงนะครับ
หรือว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามีความจำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงจริง
อะไรล่ะคือเหตุผลในเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วน ครับ
นะครับถ้าตอบมาตามนี้เสร็จปุ๊บก็อาจจะมีใครสงสัยต่อไปก็ได้ ครับ
ครับผม คุณประพัฒน์ฮะ ผมผมก็อย่างที่เรียนนะฮะว่า
เรื่องนี้จริงแล้วเนี่ย ถ้านะฮะ ทางผู้บริหารรถไฟนะครับ
เพียงแต่ว่าจัดแถลงข่าวซะนะฮะเอาทุกอย่างมาเปิดเผยกับสื่อนะฮะ
ผมก็เชื่อว่าคุณศรีสุวรรณก็คงไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปทางสตงอีก
นะครับแต่ว่าถ้าทุกอย่างยังคุมเคลือแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับ
ผมว่ามันมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะในการบริหารงานนะครับราชการ
นะครับเพราะนี่ไม่ใช่งานประชาสัมพันธ์ครับนี่คืองานชี้แจงข้อเท็จจริง
ซึ่งมันต้องพูดกันด้วยข้อเท็จจริงไม่ใช่ใช้คำซึ่งแบบทำให้อ่านแล้วฟังลื่นหู
แล้วก็ถือว่าถ้าคิดว่าเมื่อทุกอย่างฟังรื่นหูแล้วก็จะจบไปมันไม่ใช่
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าอันนี้ถ้าเราอ่านจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์เนี่ย
มันยิ่งสร้างข้อสงสัยในหลายเรื่องนะฮะมันไม่ได้ทำให้เคลียร์
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทางผู้บริหารของการรถไฟคงต้องพิจารณานิดนึงนะครับว่า
การใช้ประชาสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่า
มันถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการมีประชาสัมพันธ์หรือเปล่า
ครับนะครับคือความจริงผมก็พยายามติดต่อทางผู้บริหารของรฟทในวันนี้นะฮะ
อยากให้ท่านชี้แจงนะครับถ้าอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรก็
ก็บอกได้นะครับบอกมาทางเปิดปากกับภาคภูมิได้
บอกทางไทยรัฐทีวีได้หรือว่าทางบริษัทที่เขาได้งานด้วยนะฮะอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรยังไงก็ได้ก็อย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นอะผมเชื่อว่าการเปลี่ยนชื่อ
ป้าย จะใหม่หรือจะเพิ่มหรือจะอะไรยังไงไม่มีใครติดใจ แต่กระบวนการ และ ราคา เพราะกระบวนการมันจะนำมาซึ่งราคา ว่าเออตกลงแล้วเนี่ย มันมันถูกต้องเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ครับ กระบวนการฮะกระบวนการ สำคัญ ราคาครับครับผม คือ
ครับ นั่นแหละครับคำคำนี้เป็นคำสำคัญนะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยผมพูดจริงครับว่าในการดำเนินการอะไรก็ตาม
การซื้ออะไรก็ตามนะครับไอ้คำว่าถูกหรือแพงมันไม่มีนะฮะ
มันมีแต่เพียงคำว่าที่เงินที่จ่ายไปเนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายหรือเปล่า
นั่นคือหัวใจของทุกอย่างนะครับว่ามันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายเงินไปหรือเปล่า
ถูกหรือแพงเนี่ยเพราะถูกหรือแพงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันวัดกันลำบากนะครับ
เพราะแต่ละคนความว่าถูกหรือแพงไม่เหมือนกันถูกไหมฮะแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยนะครับ
มันสามารถที่จะทุกคนสามารถรู้สึกได้ว่าไอ้การทำแบบนี้แบบนี้นะมันมีความยากง่ายขนาดนี้
มันการใช้เครื่องจักรเครื่องมือแบบนี้มันมีเทคนิคพิเศษอย่างนี้เนี่ย
มันคุ้มไหมกับการที่คุณติดตั้งอันนี้ขึ้นไป แล้วมันใช้อายุการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ
มันเป็นหน้าเป็นตาเพราะจริงแล้วป้ายเดิมเนี่ยครับผมว่ามันก็สวยนะ
แต่ว่า มันมันก็เกิดปัญหาที่ผมเรียนนะครับว่ามันเกิดคำถามว่าไม่ใช่ปัญหา
เกิดคำถามว่าก็ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณจะขอพระราชทานนามเนี่ยนะครับ
ขอพระราชทานชื่อเนี่ย แล้วคุณไปสั่งเขาติดทำไม
ทำไมคุณไม่ดึงไว้ก่อนแล้วบอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำตอนที่เรารู้ว่าชื่ออะไร
ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ติดแค่สัญลักษณ์ไว้ก่อนก็ได้

ทำไมต้องไปทำป้ายถาวรแบบนั้นตั้งแต่ตอนนั้น

แต่ว่าป้ายลักษณะนี้เป็นป้ายที่เป็นบอกสถานที่เนี่ยนะครับ
มันต้องเป็นอะไรที่มันดูแล้วมัน มั่นคง ถาวรลักษณะถาวร
มันคงถาวรคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือตรงนี้จะอยู่อย่างนี้ไปตลอดไปนะฮะนะครับ

มันก็ต้องมีสง่ามันก็ต้องสวยงามหน่อย
จริงป้ายป้ายเดิมผมว่าสวยนะฮะดูดีนะครับ
ก็อันนั้นไม่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็อย่างที่เรียนครับว่า
จริงแล้วเนี่ยนะถ้าถ้าทุกอย่างนะครับมีการชี้แจงตั้งแต่ต้นเนี่ย
ก็จะไม่มีปัญหาอย่างวันนี้แล้วคุณศรีสุวรรณก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนแก
เพราะแกก็นะผมว่าแกก็งานเยอะอยู่แล้วนะฮะก็ถ้าชี้แจงซะ
ให้ทุกคนเข้าใจผมเชื่อถ้าสื่อเข้าใจนะครับ
คุณศรีสุวรรณก็คงเห็นด้วยว่าไม่มีอะไรนะครับ
อันนี้เพลินมันมีทั้งสื่อมีทั้ง นะฮะประชาชนที่อยู่ตามโซเชียล
พอเห็นก็เขียนนะฮะก็เขียนกันใหญ่ทุกคนก็มีข้อสังเกต
พอมีข้อสังเกตมันก็เอ๊ะเออมันก็จริงนะข้อนี้ก็จริงข้อนี้ก็จริง
มันก็เลยวุ่นมันก็เลยวุ่น
เมื่อวานทางสหภาพที่ไปยื่นหนังสือผ่านทางท่านท่านรอง

ท่านก็บอกว่าในกระบวนการในการที่ได้มาเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย

แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในลักษณะของการชี้แจงเองเนี่ย

ท่านอาจจะไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องโดยตรงก็อาจจะตอบแบบกลางไป

ในตอนนี้เรามองว่าการรถไฟเองเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
ต้องมีหลักธรรมภิบาลในเรื่องของการชี้แจง
ในเรื่องของความโปร่งใสการตรวจสอบได้นะครับ
การใช้งบประมาณให้คุ้มค่านะครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เป็นหน้าที่การรถไฟนะครับ
ว่า ลักษณะการตรวจสอบอย่างเนี้ยคนมาตรวจสอบต่างๆเนี่ย
มันเป็นเรื่องของหลักที่เป็นเรื่องของปกติทั่วไปอยู่แล้ว
ถ้ามียิ่งมีคนตรวจสอบเราก็ยิ่งมีความโปร่งใส
อันนี้เป็นหลักสำคัญที่การรถไฟจะต้องทำยังไงก็ได้ว่า
เป็นการบริหารจัดการที่มันมีหลักธรรมอภิบาลสูงสุด

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับเรารอสองอย่าง
หนึ่งก็คือการตรวจสอบของกระทรวงเองที่รัฐมนตรีว่าการ ให้ปลัดกระทรวงไปตรวจสอบ
ให้มีผลในเจ็ดวันบอกไปตั้งแต่สองมกราคม
สองที่พรุ่งนี้จะมีผู้ไปยื่นเรื่องกับสตงให้ตรวจสอบนะฮะ
ท้ายกันหน่อยเพราะว่าทั้งสองท่านเมื่อสักครู่นั่งคุยกันเนี่ย
คุณประพัฒน์แล้วก็คุณสลาวุธในฐานะประธานของสหภาพรพทด้วย
บอกว่าเป็นห่วงเรื่องของสถานีหัวลำโพง ผู้โดยสารที่จะเดินทางมา
ที่คุยกันไปหน่อยหนึ่งเมื่อสักครู่นี้มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยไหมฮะ
ก็ก็อยากฝากนะฮะการรถไฟนะครับว่าท่านกรุณานะครับผู้บริหารการรถไฟนะครับว่าท่านกรุณานะครับนะครับ
พิจารณาถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเพราะพี่น้องประชาชนที่ใช้รถไฟเนี่ย
ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีรายได้มากนะครับนะครับเห็นใจเขานิดนึงครับว่าเขาไม่คุ้นเคยกรุงเทพนะฮะ
และการเดินทางต่อเนื่องเนี่ยเขาผมว่าเป็นเรื่องลำบากสำหรับเขานะครับ
นอกจากนั้นก็เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็กรุณานะครับถ้ายังไม่มีระบบพวกนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบนะฮะ
มันไม่มีความจำเป็นอะไรครับที่จะต้องรีบเอารถมาวิ่งหรือเอารถมาจอดที่สถานีบางซื่อ
จริงๆแล้วสถานีบางซื่อนะครับถ้าใช้รถแค่นี้วิ่งมาจอดเฉยๆนะครับจอดแล้วให้คนเข้าออกตรงนี้เนี่ย ผมว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าค่า operate นะฮะตัวสถานีเนี่ยมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราจะได้นะครับ ครับ
เพราะถ้าเขาลงหัวลำโพงเนี่ยระบบขนส่งสาธารณะตรงนั้นมันจะเยอะ
แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องไปใช้ใช่ไหมฮะอย่าลืมนะครับวันนี้ค่าไฟของที่สถานีหัวลำโพงเนี่ยนะครับขอโทษที่สถานีบางบางซื่อเนี่ยครับ เดือนละประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านต่อเดือนนะครับปีหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยสามร้อยกว่าล้านนะครับแล้วถามว่ารถไฟเอาเงินตรงไหนครับ
เดี๋ยววันหน้าผมเชิญมาคุยเรื่องนี้ใหม่ เวลาผมจะหมดจริง ได้ ครับผมได้
ซึ่งเขามอบทางรองผู้ว่าการมาร่วมพูดคุยด้วย
ซึ่งสาระสำคัญของสหภาพเองเรามองเรื่องของการบริการของการรถไฟ
คือการบริการสาธารณูปโภคกับประชาชนทุกชนชั้น
การที่จะ เลือกของการตัดทางเลือกมาให้ประชาชนมาใช้บริการอย่างสะดวกสบาย
อันนี้สหภาพไม่เห็นด้วยนะครับก็พรุ่งนี้จะมีการพูดคุยกัน

ส่วนเรื่องของป้ายชื่อนะฮะหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้ารฟทอยากชี้แจงอะไร
บอกมาได้นะฮะเราพร้อมเปิดพื้นที่ให้นะครับ
วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้น
ที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี